ไปดูฟอร์มการทำประตูของสองดาวรุ่งฟุตซอลไทย
ปานัทกิติพานุวงศ์รวมทั้งมุมัติอุสมันมูซา
ที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในศึกชิงแชมป์อาเซียนครับ
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปชมลีลาการทำประตูของสองดาวรุ่งฟุตซอลไทย
ในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
สอง โอ้โห แข้งหนุ่มวัย สิบเก้า ปี ปานัทกิตติพานุวงศ์
บรรจงซัดคนเดียว สี่ ประตูแบบนี้
ส่วนเจ้าเม็ดโมฮัมหมัดอุสมานุซา โชว์ลีลาซัดสี่ประตูสวยๆ เช่นเดียวกัน
อื้อหือยิงสะเดาแบบนี้ นี่แหละหนึ่งนาทีมีเฮ
โอ้โหแข้งหนุ่มวัย๑๙ปีปรณัชกิติภาณวงศ์
โอ้โหแข้งหนุ่มวัย๑๙ปีประตูสวยเช่นเดียวกัน